ติดตามประเด็นดราม่าของคุณตุ๊กกี้สุดารัตน์กันก่อนเลยนะคะ
ที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวเมาส์มาว่าคุณตุ๊กกี้เนี่ยไปแซงคิวผู้โดยสารสายการบินคนอื่น
ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามมามากมายเลยทีเดียว
โพสต์เฟซบุ๊กในเชิงตำหนิติเตียนไปยังคุณตุ๊กกี้
รายละเอียดจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันค่ะ
จากข้อความบรรยายเหตุการณ์ที่สนามบินจังหวัดอุดรธานี
เปิดเผยพฤติกรรมไม่เหมาะสมของตลกร้อยล้านตุ๊กกี้สุดารัฐ
ว่าใช้ความเป็นดาราติดต่อกับพนักงานสายการบินโดยตรง
เพื่อขอลัดคิวขึ้นเครื่องบินแสงหน้าผู้โดยสารรายอื่นๆ

ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เสริมทัพถึงพฤติกรรมไม่ค่อยน่ารัก
ในอดีตของตลกสาวชื่อดัง
เจ้าตัวก็ขอชี้แจงผ่านสื่อด้วยตัวเองว่า
เหตุการณ์ทั้งหมดที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลเกิดจากความเข้าใจผิด
โดยเล่าถึงเหตุการณ์ว่าต้องเดินทางกลับจากอุดรธานี
เพื่อมาทำงานที่กรุงเทพในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์
และสายการบินเกิดเหตุขัดข้อง
ทำให้ต้องเปลี่ยนไปยังสายการบินพันธมิตรอย่างกระทันหัน
ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ที่เจ้าตัวสนิทสนมไว้ตั้งแต่ก่อนถึงสนามบิน
และเมื่อไปถึงก็สามารถเช็คอินได้เลย
ซึ่งหลังจากเป็นข่าวคึกโครมเจ้าตัวก็ได้ติดต่อไปยังสมาชิกเฟซบุ๊ครายนั้น

โดยทุกอย่างจบลงด้วยความเข้าใจ
และทางฝ่ายต้นเรื่องได้โพสต์ข้อความขอโทษตลกสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เราก็รู้รู้กันอยู่ว่าสายการบินมีปัญหาอยู่

เดินทางกลับมาวันที่ยี่สิบหกใช่ไหมคะ
คืนยี่สิบห้าก็เลยโทรไปหาสายการบินว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไฟล์ไหม
เพราะว่าพี่ซีเรียสนะเพราะว่ามันต้องมาอัดรายการถ้าพี่ไม่มีงานนะพี่พี่สบายมากทางสายการบินที่อุดรที่สนิทสนมกัน
พี่สนิทกับทุกสายการบินจะบอกว่ามีอะไรขอความช่วยเหลือเขาก็ขอความช่วยเหลือก็เลยบอกเขาว่า
ถ้าเป็นไปได้ถ้าเปลี่ยนแปลงเที่ยวบินหรือว่า
ยกเลิกที่บิน เช็คอินให้พี่หน่อยพอมาถึงก็ไปเอาก็ไปเอาบัตร หลังจาก
ไปเอาบัตรก็ขึ้นไปนั่งกินข้าวก็เป็นเรื่องเป็นราวไปไอ้เราก็คิดในองใส่เขา
เห็นยังไงเขาคงจะจะคิดอย่างนั้นก็ตามหาเบอร์น้องจนเจอพอตามหาเบอร์น้องเจอก็ถามน้องว่า เล่าพี่ฟังหน่อยว่า
คิดอะไรถึงโพสต์อย่างนั้นเขาบอกเขาคิดตามภาพเห็นเอาโอเคให้อภัยเห็นยังไงก็อันนี้พี่จะเล่าให้ฟังก็เล่าแบบนี้ให้น้องฟังน้องก็ตกใจมากว่า
เสียใจจังที่มองพี่ตุ๊กกี้แบบนี้ไป
เขาก็โพสต์ขอโทษแล้วเขาโพสต์ขอโทษแล้ว
ตุ๊กกี้ก็ไม่เอาเรื่องไม่แจ้งความไม่อะไรทั้งสิ้น

ฝากบอกผู้ที่มาสนับสนุนข้อความ
มาสนับสนุนเพจที่เขียนไปว่า

หนูสร้างชื่อหนูมาหลายสิบปี

ทำให้ตัวเองดูแย่

ก็ฝากไปถึงผู้ใช้โซเชียลด้วยละกันว่า
เสพข่าวก็ให้ใช้วิจารณญาณก่อนด้วย

มีด้านบวกก็ต้องมีด้านลบแบบนี้เหมือนกัน